ผู้ชายคนนี้ก็รักเมีย รักเมียแต่ทะเลาะกับเมียทะเลาะกับเมีย
เมียหนี กินเหล้า กินเหล้าเมาแล้วคลั่งรักออกไปตามเมียในสภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กลับบ้านก่อนวันนี้กลับบ้าน
ไม่เป็นปัญหาอะไร อันนี้

ขวัญกับเชอรี่ดูตาพี่เขาหน่อย

โอ้ตาเชื่อมมาเชียวแล้วพี่พี่พูดแบบลิ้นจุกปากตลอดเลย

ตำรวจสพเมืองชัยนาธเนี่ยมาถึงซอยสุขใจมาเจอเลย
นี่คือในเหนืออายุสี่สิบเสียงดังโวยวายอยู่หน้าบ้านเขา
หาว่าญาติพาเมียไปซ่อน
ชาวบ้านใกล้เคียงก็แตกตื่นแตกตื่นตกใจกันเนี่ยมาก็มืดค่ำแล้ว
ในหนึ่งอ้อแอผมเมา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

ไม่เจอเมียด้วย ไม่เจอเมียด้วยแถมตำรวจให้กลับก่อนเพราะว่าเมามากไม่งั้นเดี๋ยวถูกดำเนินคดีนะ

เออ ไม่ได้หรอก จะกลับยังไงอะต้องไปส่งตำรวจตามญาติตามญาติมาพาในหนึ่งกลับไป
เพราะถ้าปล่อยกลับเองแล้วพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาง้อเมีย
ผมไม่ได้แช่งพี่นะเป็นห่วงพี่จริงขอให้คืนดีกันได้
โอ้โหตายแล้วอืม